ท่องเป็นไหมท่องเป็นไหมกอไก่ถึงฮอนก

ท่องมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคุณ ถ้าถามผม

เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเริ่มไปแล้วแต่
คนนี้จำแม่นแม่นมาหลายปีแล้ว
กอไก่ขอไข่ในลา
งองูเลื้อยมาจอจานหน้าดู

นี่คือวิธีการท่องของ
คุณตาท่านนี้เนี่ยเออฟังดูมันก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
สำหรับคนในรุ่นบางรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว
อย่างเช่นบางคำมันไม่คุ้นเคยอย่างที่เราเคยได้ท่องกันมา
เอออย่างขอขวดแวววาวคอควายเข้ามา
พอคนเชื่อฟังคอระคังหรูหรา
งองูเลื้อยมาจอจานน่าดู
ฟังแล้วมันท่องกันแบบนี้เหรอ
แต่เราก็ไปถามไงว่า
คุณตาครับคุณตาท่านนี้ชื่อว่าคุณตาบัวนะอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
แกบอกว่าแกท่องมาแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
โอ้ยแล้วท่องมาเนี่ยตามอายุเลย

แต่เอาจริงท่องมาตั้งแต่ตอนเด็กจนตอนนี้เจ็ดสิบก็ยังท่องได้เหมือนเดิม
อันนี้ต้องชื่นชม ยอดเยี่ยมจริง สุดยอดความจำดีนะ ค่ะ
ตาบัวเนี่ยเป็นชาวบ้านตำบลวังทองอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยส่งเข้าประกวดสุดยอดจริง
จริงต้องขอขอบคุณครับสำหรับคุณสำอางตั้งจิตศรัทธา ที่ส่งมาให้กับเราอืม

ขอบคุณแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมหลายคน

คนนี้คุณสำอางตั้งจิตศรัทธาที่เป็นคนส่งคลิป
คุณตา บัวมาให้กับเราโอ้โหแกส่งมาทางอินบล็อกเลยนะ
อินบ็อกซ์แฟนเพจตลอดข่าวส่งตรงถึงทีมงานเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะมีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้
จะถ่ายลูกหลานใครก็แล้วแต่ส่งมาแชร์กันได้เดี๋ยวเรานำมาเสนอกันค่ะ
น่ารักเนาะแฟนรายการของเราน่ารักทุกคนเลย